ได้ให้ล้าน
เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกัน
ก็เก็บมาฝันแล้วก็บอกเลยว่าใช่
ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรื่องความทรงอาย
จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่นี่
สิบหน้ากระดาษเอซี

ซายอินเซวมาล
เป็นจะได้พ่องเจ้า

จริงค่ะ

หกหมื่นเลยนะ
ยายแดงต้องปอกหัวหอมกี่วันถึงจะได้หกหมื่น

แค่คิดก็ขนลุกแล้วยายแดง
ก็ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นฮะ

ถ้าตั้งใจดีก็ได้เงินหมื่นเงินแสนกลับบ้านไป
ก็เรียกว่าเป็นการให้โอกาสสำหรับนักสู้อย่างเรานี่แหละ
เพราะบางคนเนี่ยโอกาสมันไม่อำนวยให้
บางทีต้องการใช้เงินจริง
งั้นถ้าตามเป้าหกหมื่นบาทถ้าผ่านไปได้
ถ้าร้องได้นะคะก็เหลืออีกสองตัวช่วย
ไม่แน่ยายแดงกับการ์ตูนอาจจะได้เกินหกหมื่น
ต้องผ่านคำเฉลยนี้ไปให้ได้ก่อน
ว่าร้องได้หรือเปล่ากับหกหมื่นตรงนี้ค่ะ
ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่นะครับ

มูลค่าหกหมื่นบาทน้องการ์ตูนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

มูลค่าหกหมื่นบาท
น้องการ์ตูน ร้อง

ระวังระวังนั่งก่อน
ร้องได้

เป้าค่ะคุณยายแดง
ทำได้จริงแล้วค่ะไม่ได้ฝันไปค่ะนี่คือเรื่องจริงค่ะยายแดง
ยายภูมิใจในหนูมากนะคะ ยายรักหนูค่ะ
แม่ได้ไปหาหมอแล้วนะลูกนะ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆด้วย
จะมีความสุขแค่ไหนคะถ้าคุณยายแดงจะได้อยู่ดูการ์ตูนเติบโตไปอีกนานแสนนานเลยค่ะคุณยายแดง

จากเรื่องในกระเพาะแล้วปวดขานี่จะพอบรรเทาไปรักษาได้บ้างไหมคะยายแดง

เอาล่ะมาการ์ตูนหอมแก้มยายแดงทีนึง

เมื่อกี้ยายแดงเกือบลุกเลยนะยายแดง

ต้องรีบส่งน้องการ์ตูนเข้าไปก่อน
วันนี้ได้แล้วค่ะได้แล้วตามเป้าเลยค่ะก็จะได้ไปขจัดปัดเป่า
โรคภัยไข้เจ็บที่คุณยายแดงเป็นเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของการ์ตูนด้วยนะคะ

บาท หกหมื่นบาทนะครับ
สำหรับเพลงที่สี่เพลงของเอิ้นขวัญวรรณญานะครับ
บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้าย
ก็เป็นเพลงที่น้องการ์ตูนใช้พิชิต
เพลงที่สี่นี้นะฮะได้ไปหกหมื่นบาท
ตัวช่วยยังอยู่อีกสองแผ่นป้ายเต็ม
ข้ามเพลงนี้ไปเลยยังอยู่

นี่นะฮะนักสู้ชีวิต รุ่นจิ๋วคนแรกของเรานี่โอ้โหมาแรงมากเลย ค่ะ

เพราะว่ายังร้องไม่ผิดและยังไม่หยุด
ต้องการสี่เพลงหกหมื่นบาทได้ไปแล้วด้วย

ได้เพราะยังร้องไม่ผิดและยังไม่หยุดตัวช่วยเหลืออีกสองตัวไม่แน่นะอาจจะทำได้หลายแสนหรืออาจจะเป็นล้านก็ได้
กลับไปฝึกมาเยอะนะครับ
กลับมาติดตามเชียร์นักสู้รุ่นจิ๋วของเราคนนี้น้องการ์ตูนนะครับ
ได้ใหม่ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนนักสู้รุ่นจิ๋วนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้
จบรายการของเราไปค่ะมีอีกหนึ่งรายการนะคะดีต่อใจเหลือเกินค่ะ
พี่เอชายามิชัยรออยู่กับเกมต่อชีวิตค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนและน้องการ์ตูนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ยายเป็นลมชักเกือบตายก็หลายหนแล้วค่ะ
ค่ะรุนแรงนะคะคนเป็นลมชักเนี่ยถ้าช่วยไม่ทันหาอะไรให้กัดไม่ทัน

เป็นตุ๊กตาของเล่นตัวแรกที่หนูได้เลยใช่ไหม

ก็เวลาเหงาก็เอาเขามาพูดด้วย
ถ้าสมมุติว่าอารแตเขาเป็นนางฟ้า
เธออยากขอพรอะไรจากเราเหรอการ์ตูน
ขอให้ยายหายป่วยค่ะ
ลงที่หก มูลค่า หนึ่งแสนบาท
น้องการ์ตูนร้อง
สีทองเศร้าสวง
ต้นข้าวโน้มรวง
โค้งลงค่อยโค้งเขียว